การนี้ค่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของมีลูกเมื่อพร้อม

แต่ในข่าวนี้มันเป็นการตอกย้ำให้ชัดขึ้น
ถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเขาอย่าพึ่ง

เคสนี้นะข่าวนี้ข่าวเดียวที่จะเล่าเนี่ย
แม่พาลูกชายห้าขวบไปนอนอยู่ริมถนน
หนังส่งหนังสือไม่ได้เรียนหรอกลูกแม่ติดยาอีก แล้วตอนที่หน่วยงานกำลังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเชื่อไหมพี่ เบิร์ต ไปเจออีกเคสหนึ่งโอ้ย เออ เออเออ
พ่อพาลูกสาวเก้าขวบมาเร่ร่อนอยู่ริมถนนเหมือนกัน นี่แหละค่ะถึงบอกว่าสองเคสในข่าวเดียวเอาเคสนี้ก่อนค่ะ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่เสื้อสีเขียวๆเนี่ยนะกับลูกชายวัยห้าขวบเนี่ยป้อนข้าวกันอยู่ริมถนนในซอยโรงหมูที่คลองเตย
พลเมืองดีเขาส่งเรื่องบอกคุณกันจอมพลังมาช่วยดูหน่อยมาช่วยเด็กหน่อยเด็กอะดูซิได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะ สมเนี่ยมาปูอะไรแล้วก็นั่งอยู่ริมถนนแบบนี้ไปเดินสวัสดีครับ
แม่ก็เสพยาอีกนี่ คุณกันจอมพลังมา ถึงเลยเมื่อคืนนี้นะคะก็ประสานกับทาง ปลัด พม ปลัดอนุกูลปีดแก้วเนี่ยนะคะลงพื้นที่ก็เจอแม่ลูกคู่นี้ค่ะกำลังนั่งกินข้าวนอนอยู่ริมถนนเหมือนกับอย่างที่ชาวบ้านแจ้งไปคุยกันหน่อย ไปคุย กันปั๊บแม่บอกว่า อยู่ที่ตึกร้าง ไนี่ป่ะหลงป่ะไม่มีกี่ มีกี่ข้อหาตัวดิ เนาะ ดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แบบเราไม่เจอ กันอีกเลยเ ดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับ มาเ จอกันเดี๋ยว น้อง ที่บ้านโอ้โหเน่าหมดเลย เดี๋ยวกินอยู่ก็ทิ้งอยู่ตรงนี้น้ำไฟ ไม่มีเลยเชิญ เชิญครับ ม่ มีน้ำ ไม่มีไฟก็ไม่รู้ จะทำยัง ไงอะก็เลยต้องพา ลูกมานอนข้างนอก แบบ นี้แล้วแม่ก็ ยอมรับด้วยนะ ว่า ติดสารเสพ ติด แล้วก็ไม่ได้ส่งลูกเรียนหนังสือ
ทีเนี้ยตอนที่พมกับคุณกันจอมพลังกำลังลงพื้นที่น่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกอีกนะยังมีอีกคุณกันอันเนี้ยเป็นพ่อพ่อพาลูกสาวเก้าขวบเนี่ยมาเร่ร่อนกลางมุ้งนอนอยู่ริมถนนอุ้ย เจออีกเป็นเคสที่สอง ทีนี้พอจะเข้าไปช่วยเหลือพ่อเห็นอุ้ยใครมากันเยอะแยะเลยพาลูกหนีไปค่ะ ทอืม อืมีมงานนะก็เลยต้องลงไปตรวจสอบเพิ่มเติม

กระทรวงเนี่ยก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นยาคุม ชั่วคราวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการฝังเข็มอะไรเงี้ยต่างๆนะครับก็จะมีการช่วยเหลือเรื่องของการคุมกำเนิดนะครับก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะไปเริ่มต่อในเรื่องของการรณรงค์นะครับว่าใครที่ยังไม่พร้อมมีความสมัครใจนะก็สามารถมาบอกได้นะอยากคุมกำเนิดนะเพื่อไม่
คือสามารถเดินเข้าไปเลยเราธรรมดาเนี่ยเดินไปแล้วก็ไปหยิบได้เลยไม่งั้นจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องของการคุมกำเนิดอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแล้วในกรณีที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กมาเร่ร่อนอันนี้เป็นความผิดด้วยนะคะเบื้องต้นก็เลยต้องเชิญผู้ปกครองเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหากรณีเลี้ย